ที่ตากเนี่ยเมื่อคืนฝนตกกลางดึกเลยค่ะ
ก็เลยเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าทั่วหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
ทำให้ทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหายแล้วดูสิ

น้ำป่าเนี่ยไหลหลากเข้ามาที่หมู่บ้านห้วยยะอุที่หมู่สิบตำบลด่านแม่ละเมาค่ะชาวบ้านที่เขากำลังหลับๆอยู่เลยนะอุ้ยตื่นตกอกตกใจค่ะ

น้ำกันชุลมุนวุ่นวายแต่บางอย่างเนี่ยเอาไว้ไม่ทันจริงๆก็ได้รับความเสียหายพวกเครื่องมือทางการเกษตรรวมถึงมอเตอร์ไซค์พวกนี้ย้าย
ไม่ทันค่ะแต่ชาวบ้านนะไม่มีใครได้รับอันตรายจากอุทธกภัยครั้งนี้
แล้วระดับน้ำท่วมขังบางจุดที่มันสูงกว่าแปดสิบเซนมีด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่รวมถึงทีมข่าวได้ไปตรวจสอบ
ช่วงสายระดับน้ำเริ่มลดลงแล้ว
นอกจากตรงนี้แล้วที่หมู่บ้านห้วยยะอุแล้ว

คือบ้านห้วยปลาหลดที่หมู่แปดตำบลเดียวกันเลยค่ะ

แล้วก็มีน้ำป่าทะลักมาตามลำห้วย
ล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนบางแห่ง
ถล่มด้วยนะคะมีต้นไม้สไลด์ลงมาจากดอยเนี่ย
เกือบทับบ้านคนอะซึ่งชาวบ้านเขาได้ยินถล่มอะ
หนีเอาตัวรอดก่อนเลยนะคะ
ส่วนเส้นทางถนนแม่สอดตาก
กิโลเมตรจากกิโลสิบสี่แล้วก็หกสิบเจ็ดช่วงพวกเนี่ย
ดูสภาพสิเกิดดินสไลด์
แล้วหินขนาดใหญ่มันสไลด์มันไหลลงมา
ทับเส้นทางหนึ่งช่องจราจรสัญจรไม่ได้ช่องนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงจังหวัดตาก

แล้วก็ติดป้ายเตือนให้คนใช้รถใช้ถนน

เตือนจากกรมอุตุวันนี้จากการคาดการณ์เนี่ย
ฝนจะตกทั่วประเทศร้อยละหกสิบ
จะมีภาคเหนือที่ตกหนักที่สุดร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ
ก็ตกยาวไปถึงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะครับ